ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของสุนัขเหตุการณ์นี้เนี่ยตัวเจ้าของเป็นคนเจ็บเอง
ครับแล้วก็ขอความช่วยเหลือผ่านทางทีมข่าวบอกว่าสุนัขเนี่ย
กัดเจ้าของจนเจ้าของเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะสุนัขพิษบูค่ะ
ปัญหาคือเจ้าของบอกว่าเลี้ยงไม่ไหวแล้วใครใจบุญเลี้ยงไหว
ต้องเลี้ยงให้เป็นด้วยนะคะสุนัขพันธ์นี้ถ้าเลี้ยงไหวเลี้ยงเป็นเนี่ย
ช่วยมารับไปหน่อยได้ไหมคือเจ้าของเองเนี่ยเจ็บหนักเลยอะค่ะ
คือเรื่องนี้นะคะทีมข่าวของเราได้รับการร้องขอความช่วยเหลือมานะคะ
จากนางวรรณรัฐอายุสี่สิบเอ็ดปี
คือลูกสาวเนี่ยค่ะที่ชื่อว่านางสาวกฎชพรอายุยี่สิบเอ็ดปี
กับลูกเขยก็คือนายประวิทย์อายุสามสิบเจ็ดปีบ้านเขาอยู่ติดกันน่ะนะคะ
เลี้ยงสุนัขไว้สองตัวพิษบูตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งเป็นบางแก้วผสมพิษบู
สุนัขพันธ์พิษบูเนี่ยค่ะกัดลูกสาวกับลูกเขย
จนบาดเจ็บสาหัสลูกสาวโดนกัดที่ไทยทอย
แล้วก็ที่ศีรษะเย็บไปสามสิบกว่าเข็มค่ะ
ต้องผ่าตัดนะคะ ลูกเขยถูกกัดที่แขนแผลเวอะหวะเลย
เย็บหลายสิบเข็มเลย ก็เนี่ยเจ็บทั้งคู่ไม่น้อยไปกว่ากัน
ไม่รู้จะยังไงดีทางเจ้าของเขาก็พยายามจะหาคนที่
ใจดีใจบุญมารับสุนัขไปดูแลต่อนะคะ
เพราะเขาบอกว่าเขาไม่ไหวแล้ว

อยู่ในพื้นที่หมู่ห้าอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีธุยาที่ตำบลพยอมนะคะ
ไปคุยกับนางวรรณรัฐ เธอก็พาไปดูสุนัขทั้งสองตัว
สุนัขพันธ์พิษบูผสมบางแก้วชื่อบูบูนะคะ
สีน้ำตาลตัวนี้ค่ะอายุสี่ปีแล้ว
เขาก็ใช้โซ่คล้องคอเอาไว้

ส่วนในกรงสุนัขพันธ์พิษบู

นี่ค่ะอายุสี่ปีเหมือนกัน

บอมเบนี่แหละที่กัดลูกสาวกับลูกเขยของนางวรรณรัฐ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ ครับ
เมื่อคืนนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ทางสัตวแพทย์ก็มาฉีดยาสลบ
ย้ายไปขังในกรงอะค่ะเพราะเจ้าของเอาไม่อยู่จริง
บอกว่าเมื่อวานนี้ลูกสาวนอนอยู่ในบ้าน
ตัวเธออาบน้ำอยู่ลูกสาวตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วย
ลูกเขยก็เห็นลูกสาวกำลังโดนสุนัขกัด เข้าไปช่วยกระชากตัวออกมา
ลูกเขยเองก็เลยโดนกัดไปที่แขนทีนี้ค่ะคือสุนัขกัดแล้วไม่ปล่อยเลยนะคะ
ตัวเธอก็พยายามจะช่วยคือเอาไม้ไปตีตีตีที่ปากเจ้าบอมเบย์
จนสุดท้ายยอมปล่อยทั้งคู่ก็กระโดดออกจากหน้าต่างบ้านนะ
กระโดดหนีออกมานะคะ ตัวลูกสาวโดนกัดที่ท้ายทอยที่ศีรษะเย็บไปสามสิบกว่าเข็ม
จนต้องผ่าตัดนะคะ นี่นะคะแล้วก็อยู่ที่โรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี
ส่วนลูกเขยค่ะ โดนกัดที่แขนซ้ายเป็นแผลเวอะหวะเลยเย็บไม่น้อยกว่ากัน
อยู่โรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีธุยา
นางวรรณรัฐบอกว่าตัวเธอกับครอบครัวเนี่ยนะเพิ่งมาปลูกบ้านตรงนี้ได้แค่สามเดือน
เมื่อวานนี้ไม่รู้ว่าสุนัขเครียดหรือเกิดอะไรขึ้นนะคะ ถึงมากัดนะคะ
ลูกสาวและลูกเขยเธอ คือเมื่อก่อนนะคะลูกสาวเคยถูกบอมเบกัดมาแล้วรอบหนึ่ง
ที่มือค่ะต้องเย็บไปหลายเข็มแต่ก็ด้วยความที่ก็รักกันนะคะก็เลี้ยงต่อ
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเลี้ยงไม่ไหวแล้วกลัวมากเอาไม่อยู่ไม่รู้จะยังไงดี
ก็เลยขอความช่วยเหลือผ่านสื่อนี่แหละค่ะ ครับ
พี่อาบน้ำอยู่แล้วน้องเขาร้องว่าอย่าอย่าอะไรอย่างนี้เราก็ตกใจ
เราเคยดูแต่แบบในทีวีพอมาเจออย่างนี้เราก็แบบเหมือนช็อกเหมือนกันเอาอะไรไม่ถูกเหมือนกัน

เยอะ ท้ายทอยหัวส่วนลูกเขยก็แบบตรงเนี้ย
อยากให้เขาเข้าไปช่วยดูแลเขารับเขาไปดูแลต่อ
ถามว่าเขาโหดร้ายไหมเขาไม่ได้เป็นเป็นพิษบูที่ดุอะไรเลย
เขาจะเล่นแล้วคือเหมือนกับว่าเวลาแม่เขาอยู่ด้วยแล้วเขาก็จะ
เล่นจะอ้อนขี้อ้อนประมาณนั้น ก็ถึงงงมากเลย
เพราะครั้งนี้ว่าทำไมเขาถึงแบบว่า เอาเยอะกัดเยอะไม่ปล่อยไม่ยอม กัดเยอะ
ก็ลงพื้นที่ไปดูนะคะมาดูกรณีนี้เพื่อหาทางช่วยเหลือ
ครับเบื้องต้นทางมูลนิธิให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้ค่ะว่าสุนัขเนี่ยค่ะ
ถูกขังอยู่ในกรงที่แคบจนเกินไปอ่าก็เลยมีส่วนทำให้
หุดหงิดและดุร้ายเพราะสุนัขพันธ์นี้เนี่ย
เขาต้องการพื้นที่กว้างกว้าง ใช่ค่ะ พิษบลูใช่ไหม
เขาต้องวิ่งเขาต้องใช้แรงเขาต้องได้แบบได้ใช้กำลังของเขาอะค่ะ
พอไปขังเอาไว้ในพื้นที่แคบแบบนี้
ก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ดุแล้วก็โมโหร้ายขึ้นมา
กลุ่มคนเลี้ยงสุนัขพิษบูก็เคยแนะนำนะฮะ

ต้องมีเวลาในการที่ให้เขาได้ออกกำลังกาย
ใช่คือเลี้ยงได้แต่ต้องเลี้ยงอย่างเข้าใจ
แล้วก็มีวิธีที่เหมาะสมกับแต่ละพันธุ์นะคะ